คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่โครงการดีๆอย่างโครงการเก้าคนละเก้าบ้างนะคะ
เรียบร้อยจบไปแล้วอย่างสวยงามเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ายนาดาวคุณเป๊กวงซิลโลโมโซนิกประชาชนทั่วไปค่ะ
ก็ไปร่วมวิ่ง สิบจุดหก กิโลเมตรสุดท้าย
แล้วก็ถึงพี่ตูนนะจะมีอาการป่วยค่ะจนต้องหยุดวิ่งนะคะ
แต่ก็มาร่วมกิจกรรมส่งท้ายด้วยค่ะ
ซึ่งยอดบริจาคล่าสุดนะคะมากกว่า สามสิบแปด ล้านเข้าไปแล้วค่ะ
และทางทีมงานเก้าคนละเก้านะคะจะนำเงินไปช่วยเหลือเจ็ดโรงพยาบาลภาคใต้ต่อไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะคะ
จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
ถ้ายังไงเนี่ยถ้าใครมีพอจะมีความสามารถในการช่วยเหลือได้
ก็ช่วยบริจาคให้กับโรงพยาบาลด้วยแล้วกันนะคะ
สะดวกที่กำลังทรัพย์หรือว่ากำลังใจก็ส่งกันไปได้ให้กับทีมเก้านะคะ